ก็เป็นการเลือกตั้งที่เป็นครั้งประวัติศาสตร์

ที่มีการเขียนบทความออกมา
ตั้งข้อสงสัยถึงผลการเลือกตั้ง

ว่าทำไมกรกตเปิดเผยผลการนับคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
แต่คนไทยยังไม่รู้แน่เลยว่าพักไหนเป็นผู้ชนะ
อันนี้คือเขาสะท้อนแล้วก็วิเคราะห์ออกมา
หลังจากที่คนไทยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ทางกรกตก็ได้ประกาศว่านับคะแนนเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าพักใดมีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลกันแน่
เขายังรายงานว่ากกตเนี่ยนะได้รับงบประมาณมหาศาลในการจัดการเลือกตั้ง
แล้วก็มีเวลาหลายวันหลังเลือกตั้งเสร็จ
ที่จะต้องบริหารจัดการที่จะต้องนับคะแนนที่จะต้องดำเนินการ
แต่ก็ยังคงสับสนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวเลขอยู่หลายวัน
จนกระทั่งมีการแถลงผลเลือกตั้งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาของกกตนี่นะ
ที่ระบุว่าพักพลังประชารัฐของฝ่ายทหารเนี่ยเป็นฝ่ายชนะ
อย่างไรก็ตามทุกฝ่ายก็ยังคงมีความกังวลแล้วก็มีความสงสัยเกี่ยวกับความผิดปกติที่เกิดขึ้น
รวมไปถึงเรื่องของกฎกติกาใหม่ที่รัฐบาลคสช.ได้เลือกสวสองร้อยห้าสิบเสียง
ที่กลุ่มนี้ค่ะจะมีสิทธิ์เลือกว่าผู้ใดเนี่ยจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ตลอดจนความไม่แน่นอนของผลอย่างเป็นทางการที่จะออกมาในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้ด้วย
คือมันยังมีคำถามอยู่เยอะแล้วก็มีคำถามออกมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ยังไม่แน่ชัดว่าแต่ละพรรคจะได้ที่นั่งในสภาอีกเท่าไหร่ด้วย